แต่ว่าถ้าจะไปตลอดเที่ยวดูการรำสวยแบบนี้
แล้วจะไปดูงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยแล้วก็
ต้องไปที่จังหวัดขอนแก่น
แขนก่อน
แก่นนะครับไม่ใช่แขนก่อน
สวยงามมากเหลืองอร่าม
นี่แหละครับเป็นความอลังการงานสร้างจริงที่
งานบุญคูณลานข้าวโพดหวาน
เขาจัดกันที่หน้าสนามหน้าที่ว่าการ
อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
ครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่านางรำมาพร้อมกันนะครับ

โอ้โหเขามาจากทุกตำบลในอำเภอบ้านฝางกว่า
รวมแล้วเป็นพันนะครับค่ะมากันงานนี้นะครับ
เพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี

อีกทั้งยังเพื่อเป็นการนำเสนออะไรรู้ไหม

ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่ออย่างข้าวโพดหวานครับ

เออเป็นสินค้าประจำอำเภอที่โด่งดังไปทั่วโลกอีกด้วย

แล้วก็กิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างมากเลยนะฮะ
นี่คือนั่นเป็นการลุ้นรับรางวัลฮะ

นี่เป็นการจับสลากของงานกาชาติในปีนี้
เขาจัดโดยเหล่าบรรดากาชาติอำเภอบ้านฝ่างครับ
จัดขึ้นนะครับในรูปแบบของหายทองคำอย่างที่เห็น น่ารัก

หนึ่งสลากต่อหนึ่งการล้วงจับรางวัลหนึ่งครั้งต่อหนึ่งชิ้น

เรียกได้ว่ามางานบุญแบบนี้ได้ลุ้นรางวัลกลับบ้านกันไปด้วย
แล้วนี่ไม่ได้มีแค่การล้วงหายทองคำนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้คนนั้นให้ความสนใจมาก
แถมเรียกเสียงหัวเราะได้อีกด้วย มันคืออะไรไปดูกันครับ ค่ะ อะไร อยากจะให้

สักรอบ ตกน้ำตกท่ากันไปเลย นี่มันเป็นที่มาของการต่อยใต้เข็มขัด ชกใต้เข็มขัดตั้ม โอ้ยตกลงมา จุกครับจุกอะก็ต้องระวังด้วยนะแต่ จุกค่ะจุก

ใต้กันไป ไม่ต้องลงทะเลเลย ค่ะ เนี่ยครับ
เป็นการแข่งขันอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะโอ้โหดูดูดูพอคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำแล้วทำไง นี่ชก

ปล่อยมือดีกว่าแต่อันนี้น้องไม่ยอมค่ะ

เขาบอกว่าชกกันแบบนี้
ยกนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินกัน

บางคนก็มาในชุดนักฟุตบอลธรรมดาแบบนี้

แต่งชุดเป็นนักรบโบราณกันเลยทีเดียว
เอ้าส่วนผู้ชนะเลิศนะครับ
รับรางวัลทุนการศึกษาห้าร้อยบาท

กองเชียร์ก็เชียร์กันไปส่วนนี้ก็ต่อยเอาต่อย

ต้องระวังกันด้วยเรื่องของ

ผมอีกนิดนึงแล้วกัน ถ้าเป็นทะเลข้างล่างเป็นน้ำข้างล่างเนี่ยขอบ่อใหญ่ๆหน่อย น้ำ ลึกๆนิดนึงเ ป็น ห่วงน้องก็จะเจ็บ อืม เนาะใช่ ไหมถูก ต้องใช่ค่ะแต่อันนี้ก็เป็นประเพณีนะ ที่เขาสืบสานกันมาอย่างยาวนานที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อืม